ขโมยขโจรก็เยอะจะไว้ใจใครนี่ก็ยากเหลือเกิน
เราเคยนำเสนอข่าวนี้ไปประมาณช่วงเดือนมีนาคมเดือนที่แล้ว

กลับมานี่ไม่ได้กลับมาขโมยแต่ว่าโดนจับได้แล้วจ้า
คุณป้ามหาภัยรายนี้เดี๋ยวย้อนเรื่องให้คุณผู้ชมฟังเท้าความกันนิดนึง
เรื่องป้ามหาภัยคนหนึ่งที่ขโมยของเนี่ยคุณเห็นไหม
คุณป้ามาขโมยของอยู่แถวตำบลบางบัวทองจังหวัดนทบุรีนี่

แต่คุณป้าเนี่ยไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวนะเข้าออกแบบนี้แปดครั้ง
รวมความเสียหายทั้งหมดร่วมหนึ่งแสนบาทไปแล้ว
ผมจำได้เจ้าของบ้านเขาต้องขึ้นป้ายประกาศเลย
ต้องนั่นแหละเจ้าของบ้านเขาทนไม่ไหว
ขึ้นป้ายประกาศแบบนี้กราบเรียนคุณโจรที่เคารพรักเป็นอย่างยิ่ง
ขึ้นบ้านมาแล้วทั้งหมดแปดครั้งหมดแล้วจริงจ้ะ
ไม่ต้องมาแล้วค่ะด้วยความเคารพจากเจ้าของบ้าน
เจ้าของคือเอือมมากเอาของไปจนไม่รู้จะเอาอะไรวางไว้แล้วอะ
หลังจากนั้นหนึ่งเดือนให้หลังมา คุณป้ามหาภัยคนนี้ถูกเจ้าหน้าที่จับกุมได้แล้ว
โอ้โหหลบซ่อนสายตาเจ้าหน้าที่มาได้หนึ่งเดือน
นึกว่าจะพ้นเดือนนึงไม่พ้นสุดท้ายนะคะโดนจับจ้ะ
ไปฟังเจ้าของบ้านหน่อยว่าหลังจากที่จับคุณป้ามหาภัยนี้ได้แล้วเขาจะรู้สึกยังไง

อย่ามาเจ๊เลยกระทั่งมะนาวมะละกอเอาทุกอย่าง
โอ้เจ๊ขอโทษขอโทษไม่ ต้องมาเรียกเจ๊ อย่ามาเจ๊ เลย
มะละกงมะละกอมะนาวก็เอาไปหมดเลย
ไม่นับญาติด้วยไม่ต้องมาเจ๊ไม่ต้องมาเจอ
เออใครพี่เออไม่มีไม่มีตอนนี้ก็เลยยกมือขอโทษกันแบบนี้
คือโมโหเจ้าของบ้านก็โมโหเขียนด้วยความปรารถนาดี
กราบเรียนไปถึงคุณโจรที่เคารพรักยิ่งแล้ว
ก็ยังขโมยไปหลายต่อหลายครั้งนะคะจับได้
คือคุณป้ารายนี้แกก็ยอมรับสารภาพว่าแกก่อเหตุจริง
แต่ แค่สองครั้งนะก็ได้เงินไปแค่หนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทเองอะคุณตำรวจ
แม้ทำไปได้ นั่นดิ
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็นำตัวคุณป้ามาทำแผนนะคะ
นี่คือมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บ้านผู้เสียหาย
ส่วนเจ้าของบ้านพอจับโจรได้ก็นี่แกะป้ายออกเลยจ้า
ในที่สุด บอกลา
บอกลาแผ่นป้ายแล้วโอ้ค่อยแกะ

ไมอะคะ คือกลัวจะลำบาก
ผมก็อยากจะไปช่วยแกะป้ายออกให้
คุณรับสารภาพมาดี

ก็ช่วงนี้ขโมยขจนเยอะยังไงดูแลบ้านให้
ดีของมีค่าอะไรอย่างนี้ก็เก็บให้เรียบร้อยค่ะ